ที่หลายคนน่าจะกำลังเป็นกังวลเลยว่า
บ้านพังขนาดนี้ฉันจะทำยังไงเอาเงินที่ไหนไปซ่อม
ช่วงนี้โควิดสิบเก้าทำงานก็ไม่ได้รายได้ก็ไม่มี
เรื่องนี้นะคะทางทศดำเนินการค่อนข้างเร็วค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ออกมาประกาศเจ็ดมาตรการช่วยเหลือ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดโรงงานผลิตเม็ดโฟมทันทีเลยนะคะ
โดยออกมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดมาตรการด้วยกันค่ะ
ชัดชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ
บอกว่าทศในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ย
จัดทำมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดเพลิงไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้วออกมา
มูลค่าคือ ห้าร้อย ล้านบาทนะคะกรอบวงเงินของทั้งโครงการ
มีเจ็ดมาตรการเร่งด่วนโดยจะพิจารณาตามระดับความเสียหายนะคะ
มาตรการแรกเนี่ยสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของทอศอยู่แล้วที่หลักประกัน
อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยที่ไปจดจำนองกับธนาคารหรือว่ารายได้จากการประกอบอาชีพได้รับผลกระทบนะคะ
ขอลดอัตราดอกเบี้ยได้เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ
และถ้าผ่อนชำระครบแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็จะตามสิทธิ์เดิมของลูกค้า

มาตรการที่สองค่ะสำหรับลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าเก่าของธอสอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ถ้าที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายและต้องการซ่อมแซมนะคะสามารถขอกู้เพิ่ม
หรือว่ากู้ใหม่เพื่อซ่อมแซมอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างได้
อัตราดอกเบี้ยตามนี้เลยนะคะปีแรกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีที่สองถึงสาม สามเปอร์เซ็นต์
ส่วนมาตรการที่สามค่ะคุณผู้ชมสำหรับลูกหนี้
ใครที่ค้างชำระเงินงวดติดต่อกันมากกว่าสามเดือนหรือว่าอยู่ระหว่างการประนอมหนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าหลักประกันของคุณได้รับความเสียหายเนี่ย
ทางธนาคารก็ให้ประนอมหนี้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีให้อัตราดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ในช่วงสี่เดือนแรกนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องชำระเงินงวดนาน สี่ เดือน ส่วนเดือนต่อต่อไปตั้งแต่ ห้าถึงสิบสอง เนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถ้าครบระยะเวลาแล้วก็จะใช้อัตราดอกเบี้ยตามเดิมนะคะ
มาตรการที่สี่ค่ะสำหรับลูกหนี้ค้างชำระ ติดต่อกันมากกว่า สาม เดือน หรือว่าประนอมหนี้เหมือนกัน
กรณีกระทบด้านรายได้เมื่อสักครู่นี้กระทบด้านที่อยู่อาศัย
อันนี้กระทบด้านรายได้ก็ให้ประนอมหนี้ไม่เกินหนึ่งปีเหมือนกัน

ถ้าครบระยะเวลาหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยตามเดิม
มาตรการที่ห้าค่ะสำหรับลูกหนี้ที่อยู่ระหว่างการประนอมหนี้แล้วเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรนะคะ
ก็จะให้ผ่อนชำระอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมด
มาตรการที่หกค่ะลูกหนี้ที่ค้างชำระแล้วก็มีสถานะอยู่ระหว่างการประนอมหนี้
ถ้าที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะเสียหายแบบซ่อมไม่ได้บ้านพังทั้งหลังเลยเนี่ย
ให้ปลอดหนี้เลยนะคะในส่วนของราคาอาคารคือคุณไม่ต้องจ่ายเงินค่าอาคารและ ผ่อนชำระเฉพาะในส่วนที่ดินอย่างเดียวนะคะ ครับ
ส่วนมาตรการสุดท้ายมาตรการที่เจ็ดค่ะลูกค้าที่หลักประกันได้รับความเสียหาย
อย่างเช่นกระจกแตกมีรอยร้าวตามตัวอาคารต่างแจ้งเคลมความเสียหายได้
นะคะก็จะพิจารณาจ่ายค่าสินไหมให้ตามมูลค่าของความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
รายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปลีกย่อยอยู่เราสรุปให้ฟังสำหรับเจ็ดมาตรการหลัก
อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดต่อไปที่ส่วนธุรกรรมประกันภัยทอศหรือว่าบริษัทอาคเนประกันภัยจำกัดมหาชน
ตามเบอร์ที่เราขึ้นให้อยู่ตรงนี้เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าโอ้โหมีหลายหมู่บ้านหลายโครงการแล้วก็หลายคนจริงทั้งนิติบุคคลทั้งส่วนบุคคล
ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของบ้านบางคนเพิ่งซื้อบ้านแล้วเพิ่งเข้าไปอยู่เอง